เขาบอกว่าเดือนที่แล้วหลายคนบ่นแล้วก็แชร์
พฤติกรรมมันเหมือนเดิมเปิดแอร์ช่วงเวลาเท่าเดิมชั่วโมงเท่าเดิม
ทำไมค่าไฟมันเพิ่มขึ้นไม่ใช่คนนี้คนเดียวที่เราเอามาให้คุณผู้ชมดูเป็นตัวอย่างนะ
หลายคนเลยเอามาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียแล้วก็ตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมมันถึงเพิ่มบางคนเพิ่มแบบเป็นเท่าตัว
จากพันห้าเป็นห้าพันอย่างนี้มันเยอะไปเนี่ยนะคะ
นี่แหละกรณีนี้แหละผู้หญิงคนนี้โพสต์บินค่าไฟฟ้าเดือนล่าสุด
ส่วนใหญ่สงสัยว่าทำไมตัวเลขค่าไฟมันสูงสูงแบบผิดปกติ
สูงกว่าเท่าตัวบางคนบอกว่าจากเดิม หนึ่งพันแปดร้อย บาท
เพิ่มมาเป็น สามพันแปดร้อย บาท เพิ่มตั้ง สองพัน บาทเนี่ย
ส่วนเดือนล่าสุดค่าไฟสูงเกือบหกพันบาทคือมันค่อยทยอยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ในทุกเดือนประมาณสองเดือนหลังที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ขณะที่ดารานักแสดงอย่างมิคบรมวุฒิโพสต์ข้อความผ่านไอจีค่ะ
บอกว่าค่าไฟตอนนี้ที่บ้านนะบอกว่าหมื่นหกหนึ่งหมื่นหกพัน
เพิ่มขึ้นมาประมาณหกพันบาททั้งทั้งที่บ้านเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียว
มีคนมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเยอะเลยนะคะ
ซึ่งก็บอกไปในทิศทางเดียวกันบอกว่าค่าไฟฟ้าของเดือนนี้มันขึ้นจริงนะคุณ
มันขึ้นเหมือนกันเลยคนที่เขามาคอมเมนต์เขาก็บอก
ของตัวเองก็ขึ้นบอกรายละเอียดขึ้นเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยนะคะ
ด้านนายสมพงศ์ปรีเปรมผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
พูดถึงกรณีค่าไฟฟ้าสูงขึ้นผิดปกติ
บอกว่าหากมีการตรวจสอบแล้วพบว่าค่าไฟแพงขึ้นผิดปกติ
สามารถแจ้งเรื่องไปได้ที่สำนักงานการไฟฟ้าในพื้นที่
อย่างไรก็ตามข้อที่จริงจะต้องดูก่อนว่าไฟที่เกิดขึ้นมา
เป็นเพราะพฤติกรรมใช้ไฟเปลี่ยนไปหรือไม่
หรือว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนแล้วก็แถมต้องกักตัวอยู่ที่บ้านเนี่ย
แอร์เยอะเกินไปหรือเปล่าให้สำรวจตัวเองก่อน
นายเกียรพัฒน์เจียมเศษผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวง
ระบุว่าจากสถิติการใช้ไฟฟ้าช่วงเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม
มีการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นตามอากาศที่ร้อนขึ้นเป็นปกติ
หากประชาชนสงสัยว่าค่าไฟฟ้าเพิ่มขึ้นผิดปกติ
แจ้งที่การไฟฟ้าเดี๋ยวการไฟฟ้าตรวจสอบให้
เขาบอกแบบนี้นะคะด้านนายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ค่ะ
บอกว่าเรื่องนี้ทราบแล้วไม่ได้นิ่งนอนใจ
วันนี้ ยี่สิบ เมษายนนะคะ จะเชิญคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประชุมหาแนวทางมาตรการค่าไฟฟ้า
เพิ่มเติมจากที่ได้หลายมาตรการออกไปแล้วก่อน
หน้านี้ว่าอาจจะมีการลดก็คือลดประมาณสามเปอร์เซ็นต์
แต่จะเริ่มเดือนนี้นะไม่ใช่เริ่มไปแล้วนะ
เนี่ยน้อยไปนะคะเอาจริงหลายคนเสนอบอกว่าต้องลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะคะ
วันนี้รอนะคะว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรค่ะ